ดูเหมือนว่าดราม่าร้อนเมียหลวงลวงสังหารจะไม่จบง่ายซะแล้วนะคะ
สำหรับการประทะกันระหว่างพี่ธัญญาธัญเรศและสาวสวยอย่างน้องอิงอิงนพัฒน์นะคะ
เพราะว่ามีการโพสต์ผ่านโซเชียลโต้ตอบ
ซึ่งการโพสต์ของน้องอิงอิงเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นการโพสต์สื่อไปถึงพี่ธัญญาหรือเปล่า
แต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาก็จับโยงกันนะคะ
หลังจากที่พี่ธัญญาออกมาแถลงข่าวเตือนให้อิงอิงอยู่ให้เป็น
ล่าสุดอิงอิงก็ออกมาเคลื่อนไหวจนหลายคนจับโยงไปว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับพี่ธัญญาหรือเปล่า
ทั้งเรื่องของการทำจมูกของอิงอิงรวมไปถึงเรื่องที่อิงอิงขอขมาคุณแม่ของเธอเอง
และเรื่องที่อิงอิงโพสต์รูปจนหลายคนมองว่าอวดแหวนนิ้วนางเออ
และระหว่างนั้นเองนะคะพี่เป๊กสัญชัยสามีพี่ธัญญาดูท่าจะเลือกข้างแล้วนะ
เพราะนี่มีภาพคู่กับทนายเจมส์และทนายเจมส์ก็ยังโพสต์ข้อความทำนองว่า
มายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้เออโพสต์แบบนี้ก็น่าจะรู้นะคะว่าพี่เป๊กอยู่ข้างใคร
ล่าสุดเจอพี่ธัญญาอีกครั้งเราก็เลยเจาะไมค์ถามถึงเรื่องทั้งหมด
เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
เพราะไม่ได้ถามเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเจอกันเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นภาพเห็นภาพแบบ เห็นค่ะ
เห็นค่ะเห็นก็โอเคนะก็ถือว่า ก็เป็นไปในทางบวก ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ไปถามเขาสำหรับเราก็จบนะต้องปล่อยเขาไป
มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา
ไม่ได้ทำพี่บีบีค่ะอาจจะเป็นการกวนมากกว่า

เขาอโหสิกรรมแบบทุกฝ่ายทุกคนที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ก็ดีค่ะก็ไหว้แม่มันก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ไม่อยากคิดเองอะใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าการขอโทษจะขอโทษใครมันก็ต้องเอ่ยชื่อ
เรารู้สึกว่าพี่เป๊กเป็นคนไม่ได้ซื้อของอะ
เป็นคนไม่ได้ มีรายละเอียดแบบนั้น
ให้เงินมั้ง ไม่รู้จริงๆนะ ส่วนปุ้มปุ้ยภรรยา
ถูกโยงกับข่าวนี้เพราะข้อความบนเฟซบุ๊คของเธอที่โพสต์ไว้
ทำนองเข้าข้างภรรยาหลวง
ปุ้มปุ้ยบอกว่าโพสต์ก่อนนี้ก่อนหน้าที่จะมีข่าวเรื่องนี้อีก
แล้วก็ไม่ได้พาดพิงถึงใครเป็นคนโพสต์สไตล์นี้อยู่แล้วค่ะ
ตอนที่ปุ้ยโพสต์โพสต์ก่อนที่จะมีเรื่องอีกนะ

ใช่คนแคปของเราไปขึ้นทวิตเตอร์
แล้วเราก็กลายเป็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้ว
ทั้งที่ตอนแรกปุ้ยติดแฮชแท็กป้าข้างบ้าน

หรือว่าไปพาดพิงถึงใครเขาโพสต์ไปก่อนหน้าที่จะมีเรื่องมีราวอีกนะคะ
แต่นั่นแหละเรื่องของการไปทำอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งไม่ดี
สาวก็ควรดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมันแรงจริงนะคะ